ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์เรายังตามเรื่องของน้องหลิว
ตอนนี้ถนนทุกสายเนี่ยมุ่งไปที่การดูความเคลื่อนไหวของพอตุ๊
ใช่ค่ะเพราะว่าตำรวจก็บอกเองนะคะว่าผอ.ตุ๊ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับแรกนะคะ
นี่นะฮะเนื่องจากตอนที่น้องหลิวหายตัวไปเมื่อแปดปีก่อนเนี่ย
ปัจจุบันจะรู้ว่าเอ้าถูกฆาตกรรมอำพลางถูกทิ้งศพไว้ที่ไร่อ้อยที่สะแก้วเนี่ย
ช่วงเวลานั้นพ่อแม่บอกว่าน้องหลิวลูกสาวเนี่ยคบหาดูใจอยู่กับผู้ชายคนนึง
เป็นผอโรงเรียนก็คือผอตุ๊ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่สุพรรณบุรีแล้วก็หายตัวไปสองสามวันแล้ว
นี่คือบ้านของภรรยาของผอ.ตุ๊ นี่นะฮะ ภรรยาที่เป็นคุณครูเหมือนกันอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
กลับมาถึงบ้านเมื่อช่วงค่ำๆวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่บ้านภรรยาของผอ.ตุ๊สมมุติว่าชื่อครูอุ้มก็แล้วกัน
ครูอุ้มบอกว่าเอาอย่างนี้นะขอให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งสุดท้าย
เกี่ยวกับเรื่องราวของสามีหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ย
มีสื่อที่นึงมาสัมภาษณ์แบบไม่ทันตั้งตัวนะก็ให้ข้อมูลอะไรออกไปโดยที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัว
แต่วันนี้เนี่ยขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของพอตุ๊เป็นครั้งสุดท้าย
ยืนยันว่าตัวเธอเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเลย
จนถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อสามีคือผอตุ๊ไม่ได้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
แต่ส่วนตัวเชื่อว่า ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวฟังเสียงนะฮะ ยังติดต่อไม่ได้ค่ะ
ว่าแกไปอยู่ที่ไหนยังไง โอ้โห เดาไม่ได้เลยค่ะ แกติดต่อกลับ
มาบ้างไหมหรือคนในครอบครัว ยังค่ะ ยังไม่ติดต่อค่ะ เอ่อครูทราบเรื่องหรือว่าข้อเท็จจริงจากข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ?
เมื่อวานนะที่ไปโรงเรียนเนี่ยที่น้องเขาไปอะ
หมายความว่าเป็นวันแรกที่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะก็เมื่อวานไงค่ะที่มีข่าวนำเสนอ

ยังไม่มีอันนี้ไม่รู้นะแต่ที่รู้คือไม่มี

ใช่ค่ะ เข้าใจเองว่าไม่มีเพราะว่า เองก็ไม่ได้ถามเนอะว่าได้ของมาหรือเปล่า
ณวันนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างพี่

ทันทีที่ทราบข่าวอะค่ะ ครูเชื่อไหมคะ?

เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงไหมหรือว่ายังยังเชื่อว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องหรือยังไงคะ
ตอนนี้เราเรายังไม่ฟันทงนะแต่ว่าแค่ความรู้สึกของคุณครูเองค่ะ
ความรู้สึกก็ไม่เชื่อค่ะ

นี่ก็ถามแล้วนะเนี่ย เมื่อวานก็ถามพี่แล้ว

โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มันมีข่าวออกไปครูก็ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตลำบากเหมือนกัน

ยืนยันนิดนึงค่ะว่า พอแค่ตรงนี้หรือยังไงเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรยังไง
ใช่ค่ะอยากให้พอแค่ตรงนี้ค่ะอยากให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันเหมือนปกติกันได้ค่ะ
แบบว่าแม่ลูกหรือว่าตัวภรรยาเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะใช้ชีวิตปกติไม่อยากให้นักข่าวมาตามโอ้โหจนใช้ชีวิต ผมไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
นี่ฮะแต่วันนี้ ครูอุ้มภรรยาของผอตู้เนี่ยวันนี้อนุญาตให้สัมภาษณ์นะฮะ
ใช่ค่ะก็บอกว่าผอ.ตุ๊ก็ไม่ได้ขนข้าวขนของอะไรออกไปจากบ้านนะคะ ทุกอย่างก็ยังอยู่ในบ้านสำหรับเครื่องใช้ส่วนตัวข้าวของส่วนตัว ครับ
ไม่ได้ขนอะไรออกไปใช่ฮะแล้วก็ไม่ได้มีปงมีปืนอะไรอยู่ในบ้าน
เพราะว่าปมหนึ่งก็คือเรื่องของอาวุธปืนด้วย เนื่องจากสภาพศพของน้องหลิวที่เจอเมื่อ สิบสาม พฤษภาคมปี ห้าห้า เนี่ยมีร่องรอยของการถูกยิง ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วผอ.ตุ๊ที่คบหาอยู่กับน้องหลิวเนี่ยนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามีข้อมูลว่าไปแจ้งความเรื่องปืนหายเอาไว้
แต่ว่าครูอุ้มเนี่ยบอกว่าไม่มีอาวุธปืนในบ้านนะครับ สามีไม่ได้ขนข้าวของอะไรไปตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะข้าวของส่วนตัวทุกอย่างยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะ
ตรงนี้คือจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าคดีของน้องหลิวเนี่ยจะคาบเกี่ยวหลายพื้นที่
ใช่ค่ะบ้านน้องหลิวอยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะ ไปพบศพที่สระบุรีนะคะแต่ผอ.ครับ ตุ๊เนี่ยเขาก็ย้ายจากสระบุรีมาสอนที่เนี่ยค่ะที่สุพรรณบุรี
ที่สระแก้ว ที่ สระแก้ว นะฮะ คือ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็น้องหลิวเนี่ยอยู่ที่สระแก้วผอ.อ่าที่ สระแก้วค่ะ อะ ขออภัยอืม ค่ะตู้ก็อยู่สระแก้วนั่นแหละตอนนั้นเป็นผอ.ที่เป็นคุณครู แล้วก็เป็นผอ.อืมที่สระแก้ว
จะเก่าจะใหม่อะไรยังไงเดี๋ยวต้องรอเจอผอ.ตู้เนี่ยตอนนี้ผอ.ตู้ไม่ได้ไปทำงานตั้งแต่เมื่อวานละ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ครูที่โรงเรียนบอกว่าผอตุ๊ส่งข้อความไปบอกนะคะเพื่อนครูที่โรงเรียนนะคะ
บอกว่าวันนี้จะไม่ไปโรงเรียนนะ แล้วก็ขับรถออกจากบ้านไปเลย
คือตอนนั้นน้องหลิวอายุสิบเก้าเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับพอมีปัญหากับผอ.ตู้ก็เลยไปทำงานโรงงานที่ปราจีนบุรี
ที่อำเภอศรีมหาโพธินะฮะรอยต่อติดต่อกับที่บ้านที่สาแก้ว
แล้วก็หายตัวไปเมื่อห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากนั้นแปดปีผ่านมาที่ที่บ้านพยายามตามหาอยู่ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมา ค่ะ
ตรงกับศพของผู้หญิงศพหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ที่ไร่อ้อยที่สะแก้วเจอศพตั้งแต่สิบสามพฤษภาคมสองพัน
ก็คือหลังจากหายตัวไปแปดวันนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องไปตามดูความเคลื่อนไหวของบุคคลที่กำลังถูกเพ่งเล็งไปที่สุด
ก็คือผู้ชายที่น้องหลิวเคยคบหาดูใจแล้วก็มีปัญหากันอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็คือพอตุ๊ซึ่งตอนนี้ก็หายตัวไปเหมือนกัน
เมื่อช่วงค่ำเมื่อสักครู่นี้คือตอนที่ครูอุ้ม ที่เป็นภรรยาของผอ.ตุ๊ในปัจจุบันเนี่ยกลับมาถึงบ้าน ค่ะ
แต่ตลอดทั้งวันนี้ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอเดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรีเนี่ย
ที่นี่เนี่ยนะครับท่านผอโรงเรียนบอกว่าภรรยาผอตุ๊นะฮะคุณครูอุ้มเนี่ยอันนี้นามสมมุตินะฮะ
ก็มาทำงานตามปกตินี่แหละแม้ว่าทางโรงเรียนจะอนุญาตบอกว่าเออมีปัญหาลักษณะอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้ายังไม่สบายอกไม่สบายใจไม่ต้องมาทำงานก็ได้นะ แต่ครูอุ้มบอกไม่เป็นไรห่วงลูกศิษย์นะห่วงนักเรียน
ยังไงต้องมาสอนหนังสือนะครับทางผู้บังคับบัญชาก็เข้าใจเพื่อนครูก็เข้าใจนะครับ
ก็ให้กำลังใจครูอุ้มกันแล้ววันนี้ก็สอนหนังสือไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในพื้นที่โรงเรียนอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เนื่องจากเมื่อวานนี้เนี่ยมีสื่อที่หนึ่งที่เข้าไปสัมภาษณ์ถึงในโรงเรียนแล้วผอโรงเรียนบอกว่า
ก็ทำให้เกิดผลกระทบมากมายกับเรื่องของสภาพจิตใจของครูอุ้มนะครับวันนี้ครูอุ้มเลิกเรียนเลิกสอนก็กลับมาที่บ้านนะฮะวันนี้ไปทำงานปกติ
แต่สภาพจิตใจนี่แย่มากเครียดด้วยกังวลด้วยนะสีหน้าเคร่งเครียดทั้งวันแต่ก็ยังเป็นห่วงลูกศิษย์มาสอนหนังสือพอกลับมาที่บ้านก็อย่างเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่คุยกับคุณนวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวของเรา ค่ะ
บอกว่า ขอให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว เป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้
ทีนี้ค่ะเราก็เลยให้คุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะนักข่าวของเราอีกคนนึงนะคะไปที่โรงเรียนที่ตำบลหนองปรูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่ค่ะ ก็คือที่โรงเรียนที่ผอ.ตุ๊เป็นผู้บริหารอยู่นะคะ คือเมื่อวานนี้เราก็ไปมารอบหนึ่งนะคะ ครับ
เมื่อวานนี้คุณครูในโรงเรียนก็บอกว่าผอ.ตุ๊ส่งข้อความไปบอกคุณครู ว่าวันนี้จะไม่ไปที่โรงเรียนเพราะปกติผอ.ตุ๊จะไปถึงโรงเรียนตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าอะค่ะ
จริงแล้วพอตู้เขาก็ยังไปสอนอยู่นะคะก็ยังใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่ไป
แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย ทีนี้ค่ะก็ไม่ได้มีการแจ้งอะไรด้วยนะคะ
คือแจ้งแค่เมื่อวานตอนเช้าแต่หลังจากนั้นพอหายไปวันนี้ก็ไม่แจ้ง
ส่งข้อความในกลุ่มไลน์ของคณะครูไม่ส่งข้อความบอกอะไรเลย แต่
ไม่แน่ใจว่ามีการแจ้งให้รักษาการผู้อำนวยการของโรงเรียนรับทราบ
หรือเปล่า ทีนี้ค่ะเพื่อนครูในโรงเรียนบอกว่าบอกตรงตรงเลย ครับ
นะ ตั้งแต่เห็นข่าวการเสียชีวิตของน้องหลิว ตั้งแต่เห็นข่าวว่า
พอตุ๊เป็นผู้ต้องสงสัยโอ้โหทุกคนตกใจมากนะคะ ไม่มีใครคาด
คิดว่าผู้อำนวยการโรงเรียนจะเป็นแบบนี้ เพราะปกติก็มาทำงานอืม
เป็นคนปกติไม่ได้มีท่าทีโหดร้ายอะไรด้วยซ้ำครับ
ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้สามสี่เดือนเองนะคะ
ภาพขวามือคือภาพของน้องหลิวผู้เสียชีวิตนะคะ
คือคุณครูในโรงเรียนบอกว่า
เอาจริงก็คือสามสี่เดือนก็ไม่แน่ใจนะ
ว่าคนในโรงเรียนรู้นิสัยที่แท้จริงของผอ.ตู้หรือยัง
แต่เท่าที่ผ่านมาก็ปกติดีไม่ได้มีท่าทีโหดร้ายอะไร
จะเป็นข่าวอะแกมาสอนมาอะไรปกติไหม ก็ก็มาค่ะมามาก็มาปกติก่อนที่ จะเป็นข่าวนะคะก็มา แต่ ช่วงที่ตอนนั้นที่มีข่าวตอนต้นกุมภาที่ว่าตำรวจไปที่ที่บ้านนะคะผอก็บอกว่าไม่มีอะไรเป็นเรื่องปืนเฉยๆ อืม อืม
ที่บอกตอนนั้นคือนะคะ อ๋อคือคือตอนนั้นเนี่ยตอน

พวกชาวบ้านนะคะเขาเห็นเขาก็มาบอกกับคณะครู
ว่ามีตำรวจเข้าไป

ไม่มีอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของปืน

ที่ที่ไม่เข้ามาแต่ว่าทราบว่าลานะคะ

เมื่อวานรู้สึกว่าจะลาป่วย นะคะ
แล้วก็วันนี้ก็เหมือนจะลาต่อ

ดูท่านก็โอเคดี
ทำงานอะไรอย่างนี้นะคะก็ใจหาย
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็มีภาพเนี่ยค่ะ
ตอนที่ผอตุ๊ก็เป็นผู้บริหารอยู่ที่โรงเรียน
ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียน

ไปจากผู้มนุยการโรงเรียนคนอื่นนะนะ

ก็มีภาพกิจกรรมนั่นโน่นนี่ในโรงเรียน
ตอนนี้ก็อายุสักห้าสิบปลายแล้วล่ะครับ ครับ ค่ะ
ทีนี้นะคะเรามีข้อมูลว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
พอตุ๊เนี่ยค่ะย้ายมาจากจังหวัดสะแก้ว
ก็ไปเป็นผอที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลมดแดงอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองย้ายไปเป็นผู้มนุยการที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันทร์
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่บริหารอยู่ในปัจจุบัน
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองปรู
นี่ค่ะเพิ่งย้ายมาที่ตำบลหนองปรูอำเภอศรีประจันทร์เมื่อสี่เดือนก่อนเองค่ะ ครับ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับรักษาการผู้มนุยการโรงเรียนที่ผอตู้เป็นผู้มนุยการอยู่นะคะ
พอตู้ไม่ไปทำงานก็ต้องรักษาการปฏิบัติหน้าที่นะเราก็ไปคุยมานะคะ
รักษาการผู้มนุยการโรงเรียนก็เลยบอกว่าเมื่อวันจันทร์สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พอตุ๊ก็ไปทำงานที่โรงเรียนตามปกติค่ะ จนเช้าเมื่อวานไม่ไป
รักษาการผอโรงเรียนก็ติดต่อนะคะพยายามจะโทรศัพท์หาติดต่อไม่ได้
บ่ายสองโมงของเมื่อวานผอตุ๊โทรศัพท์ไปหาค่ะ
บอกว่าทำหนังสือลาป่วยให้หน่อย ไปยื่นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแทนให้ด้วยนะ
เนี่ยค่ะบอกรักษาการผอโรงเรียนให้บอกว่าลาป่วยไปยื่นหนังสือให้
พอตุ๊บอกว่าเคยเซ็นหนังสือลาป่วยล่วงหน้าเอาไว้อยู่ที่ธุรการของโรงเรียน
พูดแค่นี้ค่ะแล้วก็วางสายไปเลยนะคะ
รักษาการผอโรงเรียนบอกว่าก็งงเหมือนกันนะก็พยายามโทรหานะคะ
โทรหาหลายรอบตั้งแต่บ่ายไปยันค่ำติดต่อไม่ได้เลย
ที่ต้องโทรหาเนี่ยก็เพราะว่าพอไปยื่นหนังสือลาป่วย
เอกสารหนังสือลาป่วยเนี่ยมันมีปัญหา ก็เลยต้องโทรหาผอ.ครับ ตุ๊
แต่โทรเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้สักทีจนถึงตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่บ่ายสองเมื่อวานนะจนถึงตอนนี้ยังติดต่อพอตุ๊ไม่ได้เลย
และผอ.ตู้ก็ไม่ติดต่อไปที่โรงเรียนอีกเลยค่ะ ไม่มีพิรุธอะไรเลยที่แบบว่าบ่งบอกว่า อะไรที่เกี่ยวกับคดีอะไรที่จะเป็นคนที่แบบนั้นนะครับ อันนี้พูดเรื่องจริงครับหรือว่าท่านเพิ่งจะอยู่กับผมได้ สามสี่ เดือน ก็ไม่รู้ อืมสามสี่เดือนที่ผ่านมาแกแกแบบมีประวัติเรื่องแบบชู้สาวแบบมีเด็กผู้หญิงมีอะไร ไม่
มีครับไม่พูดได้เต็มปากหรือไม่มีคือมาโรงเรียนก็ปกติก็อยู่กับพวกผมเฮฮาก็คุยเล่นกันคือ
เพราะพวกผมเป็นกันเองอยู่แล้ว บริบทเขาก็พูดหลายครั้งเลย
เขาบอกว่าผมมาอยู่โรงเรียนนี้ผมสบายใจมากเลยนะพี่นะ
รู้สึกว่าพวกเราเป็นกันเองมากอะไรเขาเขาชื่นชมเขาชอบ
หลังจากหลังจากอันนั้นเสร็จได้คุยหน่อยเดียวเองครับ
ท่านผอบอกว่า ท่าน มีใบลาที่ท่านเคยเซ็นล่วงหน้าไว้
เพราะว่าเวลาท่านไป มีเจ็บป่วยอะไร
แกจะได้แบบว่าให้น้องธุรการทำใบลาส่งเขตทัน
ก็บ่มีเวลาอยู่ในแฟ้มนะ พี่ช่วยกรุณาเอ่อ
ส่งเวลาให้ผมหน่อยผมเซ็นไว้แล้ว
เขาบอกว่านี่เซ็นไว้แล้วที่แฟ้มนะครับถามเปิ้ลดูเขาบอกอย่างเงี้ย ตอนนั้น
รักษาการผอโรงเรียนบอกด้วยนะคะว่า
ก่อนหน้านี้ก็รู้มาบ้างว่าพอ ตุ๊มีคดีความเรื่องของอาวุธปืนโรงเรียน
เพราะตำรวจมาถามหาพอตู้ที่โรงเรียนเลยนะคะ
แล้วก็ตำรวจไปค้นบ้านพักด้วยนะคะ
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไปค้นที่บ้านพักของพอตุ๊
แต่พอถามไปเนี่ยพอตุ๊ก็บอกว่าไม่มีอะไร
นี่ค่ะจนมีข่าวว่าคนไปพบศพน้องหลิวที่หายตัวไปเมื่อแปดเก้าปีก่อนนะคะ
กลุ่มเพื่อนครูในโรงเรียนด้วยกันก็เริ่มตกใจ
ก็เริ่มคุยกันในเรื่องนี้ว่าเอ๊ะจะใช่พอตุ๊หรือเปล่า
ตามข่าวที่บอกว่าผู้ต้องสงสัยย้ายมาจากสะแก้วมาอยู่ที่สุพรรณบุรี
หลังเคารพทงชาติเมื่อวาน
รักษาการผอโรงเรียนบอกว่าผมก็เลยเรียกครูทุกคนในโรงเรียนเลย
มาคุยกันมาประชุมกันมาหาทางออกร่วมกันหน่อย
ว่ามันจะต้องมีเรื่องเกิดขึ้นที่โรงเรียนแน่

เพราะว่าที่ไม่คุยเนี่ยพอก็
ที่คดีปืนหายนะครับที่มันเป็นข่าวนะที่ตำรวจมา
เพราะท่านก็พูดพูดกับผมกับเพื่อนครูอีกคนหนึ่ง
ที่เป็นรักษาการคนที่สองนะครับ เขาก็

ดังนั้นนะคะตอนนี้ผอตู้ก็ยื่นหนังสือลาป่วย
เรียบร้อยแต่ไม่ได้ระบุเวลาว่าจะลาป่วยกี่วัน
ตอนนี้ในโรงเรียนไม่มีใครติดต่อพอตู้ได้เลยสักคนนะคะ
นี่คือห้องทำงานของพอตุ๊นะคะเงียบเลย
แล้วไม่มีใครติดต่อได้เลยนะคะรักษาการผอโรงเรียนก็ติดต่อไม่ได้
โทรไปไม่ได้เลยไม่ติดเลย
คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนก็พยายามติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้เลย

ไม่รู้ว่าลาป่วยกี่วันบอกแค่ว่าทำเรื่องลาป่วยให้หน่อย
ข้อมูลของตำรวจชุดสืบสวนนะคะมีข้อมูลว่าผอ.ตุ๊อะค่ะ ปิดมือถือ
และไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี มีกระแสข่าวว่าหนีไปอยู่ที่สระแก้ว ครับ
เปิดเครื่องเฉพาะตอนที่ต้องการจะโทรหาคนที่อยากคุยด้วยเท่านั้น
ตำรวจเขาตรวจสอบได้ค่ะเวลาไปเปิดมือถือในพื้นที่ตรงไหนเขาตรวจสอบสัญญาณได้ไงคะ
ว่าคุณเปิดตอนไหนอยู่พื้นที่ตรงไหนก็เลยเชื่อว่าไปอยู่สะแก้วแล้ว
คือถ้าไปสาแก้วก็กลับไปบ้านบ้านตัวเองใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าไปอยู่ที่ไหน
เป็นคนสะแก้วแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ชุดสืบสวนสพวัฒนานครก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
เพื่อออกหมายจับบุคคลใกล้ชิดคนนึง
ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องหลิวในวันที่น้องหลิวหายตัวไป
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ ตำรวจบอกด้วยว่ามีพยานสำคัญ ครับ
สามารถระบุได้เลยว่าน้องหลิวอยู่กับผู้ชายคนนี้แหละ
ตำรวจบอกเลยว่าไม่เกินวันสองวันนี้คุณผู้ชมออกหมายจับได้แน่
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
จะมีการแถลงข่าวคดีนี้ด้วยตัวเองเก้าโมงเช้าที่จังหวัดสะแก้วค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยบางรายงานข่าวบางกระแสข่าวก็บอกว่า
ตำรวจคุมตัวไว้ได้แล้วก็มีใช่ไหมฮะบางรายงานก็บอกว่าก็ไป กลับไปที่บ้านย่านสระแก้วนั่นแหละ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันนะฮะ
เมื่อวานนี้ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราเองเราก็ไปที่บ้านแม่ยาย
ของพอตุ๊ที่สุพรรณบุรีเนี่ยท่านผู้ชมครับ
คือล่าสุดเนี่ยแม่ยายของพอตุ๊บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าก่อนที่เรื่องคดีของน้องหลิวสาววัยสิบเก้าปีที่สระแก้วจะเป็นข่าวดังทั่วประเทศเนี่ย
นี่นะฮะนี่คือบ้านแม่ยายนะครับเมื่อ วานนี้นะครับที่ไปนะฮะ ค่ะ
แต่วันนี้ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพอะไรนะฮะอันนี้เป็นภาพเมื่อวานนะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่ง แต่วันนี้แม่ยายให้ข้อมูลนะฮะให้ข้อมูลนะครับบอกว่าก่อนที่เรื่องของน้องหลิวจะเป็นคดีดังเนี่ย
พอตุ๊ยังเดินทางไปทำงานที่โรงเรียนปกตินะครับแล้วก็กลับมาพักที่บ้านทุกวันนี่แหละนะฮะ
โดยปกติผอ.ตุ๊จะออกจากบ้านประมาณหกโมงเช้ากลับถึงบ้านก็นู่นอะหลังหลังทุ่มครึ่ง นะช่วงค่ำๆเลยนะครับ
ส่วนครูอุ้มภรรยาผอตุ๊ก็จะออกไปสอนหนังสือหลังจากที่ผอตุ๊ออกจากบ้านไปแล้วสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะ
ครูอุ้มจะถึงบ้านก่อนประมาณหกโมงเย็น หากวันไหนที่โรงเรียนมีประชุมหรือว่าครูอุ้มติดงานก็จะกลับช้ากว่าเดิม
ครูอุ้มกับผอตุ๊จะแยกกันไปทำงานขับรถกันไปคนละคันเพราะต้องไปคนละทางคนละโรงเรียนกันนะครับ
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพอตู้เนี่ยเป็นตายร้ายดีอยู่ที่ไหน
ส่วนตัวในฐานะแม่ภรรยาหรือว่าแม่ยายเนี่ยยอมรับว่าก็เป็นห่วงลูกเขยนะฮะ
เพราะลูกเขยไม่เคยขาดการติดต่อไปแบบนี้
ขณะที่ลูกสาวเองก็จิตใจย่ำแย่ในขณะนี้เนื่องจากเครียดมาก
เพราะว่ามีสื่อที่ไปสัมภาษณ์ถึงในโรงเรียนนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ทันตั้งตัว
พอมีข่าวสารต่างออกไปก็เลยยิ่งเครียดใหญ่
ตอนนี้ทางฝั่งของแม่ยายหรือว่าภรรยาของพอตุ๊
ล้วนยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าไม่รู้จริงว่าผอ.ตุ๊อยู่ที่ไหนนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจนะคะได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางในการสืบสวนสอบสวน
คดีการหายตัวไปและเสียชีวิตของน้องหลิว
คือเรื่องนี้แปดปีกว่าเกือบเก้าปีต้องชื่นชมการทำงานของตำรวจและมูลนิธิกระจกเงานะคะ
จนสามารถรู้ว่าศพที่พบที่จังหวัดสระบุรีสะแก้วเนี่ย
เป็นพื้นที่ของเนี่ยที่ไร่อ้อยตรงนี้มันคือศพเดียวกันกับน้องหลิวที่หายตัวไป
ทีนี้ค่ะรายงานจากชุดสืบสวนบอกแบบนี้นะคะ
ว่าตลอดแปดปีที่ผ่านมา ตำรวจพยายามแกะรอยคนร้ายอย่างไม่ลดละนะคะ
ตำรวจไม่ได้นิ่งเฉยตั้งแต่วันที่น้องหลิวหายตัวไปจากบ้านนะคะ
คือหลังผลพิสูจน์ศพสาวนิรนามจนรู้ว่าน้องหลิวคือศพศพนี้
ที่ไปพบในไร่อ้อยที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้วเนี่ย
ตำรวจขยายผลต่อเนื่องค่ะมีวัตถุพยานมีพยานแวดล้อม
ตำรวจขยายผลนะคะคือตำรวจบอกแบบนี้เลยว่าจุดแรกนะที่ตำรวจให้ความสำคัญ
ก็คือเรื่องของปืน ปืนเก้ามม เพราะว่าที่ศพของน้องหลิวสภาพศพคือถูกยิง
ลักษณะร่องรอยการถูกยิงคาดว่าเป็นปืนเก้ามม ครับ เจ้าหน้าที่ขยายผลไปถึงคนใกล้เคียงเป็นอันดับแรกนะคะ
ทำให้ได้ข้อมูลว่าน้องหลิวคบหากับผอคนนี้ก่อนที่จะหายตัวไป
สมัยก่อนผอ.ตุ๊ เป็นคนหน้าตาดีค่ะ เป็นคนชอบเล่นปืนเป็นคนสะสมอาวุธปืนพกพาปืนติดตัวอยู่ตลอดนะคะ
มีพยานยืนยันว่าผอ.ตุ๊ เป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนใจร้อนและชอบเล่นปืน โอ้โห
พอตุ๊ก็เลยเป็นบุคคลต้องสงสัยในใจตำรวจเป็นคนแรกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ผอ.ตุ๊นะคะตอนนี้อายุประมาณห้าสิบเก้าได้นะคะ ทีนี้ค่ะตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่ ชายหนุ่มคนใกล้ชิดที่สุด ครับ
น่าจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องหลิวก็คือผอตุ๊ หลังจากนั้น มีการผ่าชนะสูตรศพแล้วพอยืนยันได้ว่าศพนี้คือน้องหลิว
ตำรวจเลยเนี่ยค่ะตามต่อเลยผอ.ตุ๊เนี่ยคนแรกเลยผู้ต้องสงสัยตำรวจไปได้ข้อมูลมาอีกว่าผอ.ตุ๊มีปืนไว้ในครอบครองสามกระบอก
เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจก็เลยทำทีไปขอตรวจสอบอาวุธปืนที่ผอ.ตุ๊แจ้งหายเอาไว้คือไปถึงบ้านผอ.ตุ๊เลยนะคะ ครับ
แต่ตอนนั้นพอตู้เขาไม่เอกใจอะไรค่ะเพราะว่าตำรวจไม่ได้ไปถามเรื่องน้องหลิวเลยไงคะ
ตำรวจทำทีถามแค่เรื่องปืน แต่ตำรวจตั้งใจจะถามเพื่อจะเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องหลิวหรือเปล่า
ตำรวจเขามีวิธีการไม่พูดถึงเรื่องน้องหลิวเลยนะถามเรื่องปืนอย่างเดียวพอตู้ก็เลยไม่เอกใจอะไร
ปรากฏว่าเจอปืนสองกระบอก ก็เป็นปืนที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ส่วนปืนที่แจ้งหายก็คือไม่เจอ
ปืนทั้งสองกระบอกได้รับใบอนุญาตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปืนทั้งสองกระบอกเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้อง
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วปืนที่ผอ.ตุ๊แจ้งหายแล้วตอนที่ตำรวจไปถามที่บ้านแล้วไม่เจอเนี่ยเป็นปืนชนิดไหน
ดันเป็นปืนเก้ามม ตามที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยเอาไว้ตั้งแต่ต้นตามสภาพศพของน้องหลิวที่ถูกยิงว่าน่าจะถูกยิง ครับ
ด้วยปืนเก้ามม ปืนของผอ.ตู้ที่แจ้งหายมันก็ปืนเก้ามม วันที่หนึ่งมีนาคมปีสองพัน
พอตู้เกิดอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกชนท้าย
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพตาพระยา
เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกพอตุ๊ไปแจ้งความปืนหาย
ซึ่งปืนที่ถูกแจ้งหายเนี่ยค่ะก็หลังจากที่น้องหลิวหายตัวไปประมาณปีนึงนะคะ
ไปแจ้งหายหลังจากเกิดเรื่องที่น้องหลิวหายตัวหนึ่งปี
เผื่อพอตุ๊ดูอยู่แล้วเครียดหรือว่ากังวลหรืออะไรยังไง
หรือว่ามันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลย
หรือผมไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นเลยแบบเจ้าอารมณ์ใจร้อนชอบเล่นปืน
หรือที่มีเพื่อนของน้องหลิวเคยบอกว่าน้องหลิวเคยบอกว่าถูกพอเนี่ย
เอาปืนตบหน้าก็มีทำร้ายร่างกายก็มี
พอตู้อยู่ตรงไหนเนี่ยครอบครัวเขาเป็นห่วง
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้แล้ววันนี้เนี่ยภรรยาของพอตู้ก็ให้สัมภาษณ์
ก็คือสิ่งที่พูดเหมือนเดิมทั้งสองวันก็คือเป็นห่วงเป็นห่วงสามี
ไม่รู้ว่าจะเครียดจะคิดสั้นอะไรหรือเปล่าภรรยาพูดขนาดนี้เลยนะ
พอตู้ก็สามารถไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจได้นะฮะ
หรือว่าติดต่อมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะฮะ
เพื่ออยากจะชี้แจงว่าเออข้อมูลมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ท่านผู้ชมครับตามข้อมูลจากชุดสืบสวนล่าสุดในขณะนี้เนี่ยบอกว่า
พบเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ของพอตุ๊อยู่ที่สะแก้ว
ก็นั่นก็คือก็ย้อนกลับมาที่บ้านเกิดของตัวเองนะ
ซึ่งก็เป็นครูอยู่ที่นี่หลายปีอยู่กับน้องหลิวคบกับน้องหลิวก็อยู่ที่สะแก้วนี่แหละ
เราย้อนไปที่บ้านของผอตุ๊นะฮะ ตามแบบทะเบียนราชที่เราหาได้เลยนะครับ
พอตุ๊เนี่ยบ้านเดิมอยู่ที่ตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้วบ้านหลังนี้ครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือพื้นที่เกิดเหตุเลยนะฮะที่ผอตุ๊ได้รู้จักคบหาอยู่กับน้องหลิวก็ที่นี่บ้านน้องหลิวก็อยู่ที่นี่
เคยไปนอนที่บ้านน้องหลิวอยู่บ่อยค่ะพ่อกับแม่ของน้องหลิวบอกก็จะไปวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดประมาณนี้ค่ะ
พบศพน้องหลิวก็ที่จังหวัดสะแก้วนี่แหละนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับคือเราไปถึงตรงนี้เนี่ย
ชาวบ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า บ้านหลังนี้เนี่ย คือบ้านพ่อของผอ.ตุ๊นะฮะ
ซึ่งพอตุ๊เคยอยู่กับพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงทีนี้พอพ่อเสียชีวิตไม่มีใครอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกนะครับ
ก็จะมีคนที่แวะเวียนมาทำความสะอาดบ้านบ้างส่วนผอตุ๊เนี่ยชาวบ้านบอกว่าตั้งแต่คุณพ่อเสียชีวิตเนี่ย
ผอ.ตุ๊ก็ไม่เคยมาที่บ้านหลังนี้เลย เพราะว่าผอ.ตุ๊นะฮะจะพักอยู่บ้านพักครูที่อำเภอตาพระยาอยู่ห่างจากบ้านหลังนี้สักสามกิโลเมตร ค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยเราได้ข้อมูลนะครับว่าสุดท้ายแล้วครอบครัวของผอ.ตุ๊ตัดสินใจขายบ้านหลังนี้นะฮะ
ขายให้กับเจ้าของคนใหม่เนี่ยราคาสามแสนห้าหมื่นบาทซึ่งผอ.ตุ๊เป็นคนมาเซ็นเอกสารทั้งหมดเอง
หลังจากนั้นผอตุ๊ก็ย้าย ไปเป็นผออยู่ที่โรงเรียนที่สุพรรณบุรี ซึ่งก็ไม่มีใครเห็นผอตุ๊มาแถวนี้อีกเลย
เพราะปกติหลังจากคุณพ่อเสียชีวิตก็ไม่ได้มาแถวนี้อยู่แล้วขายบ้านไปเมื่อปีห้าสาม
แต่เรื่องของน้องหลิวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปีห้าห้า
ชาวบ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเท่าที่เคยเจอผอ.ตุ๊นะครับก็เป็นคนอัธยาศัยดี
เวลาเจอหน้ากันก็ทักทายตามปกติแต่ไม่ได้สนิทสนมกับผอ.ตุ๊กันมากนัก
เนื่องจากตอนนั้นพอตุ๊เนี่ยก็มีตำแหน่งเป็นถึงผอโรงเรียนนะฮะ
ก็เลยไม่ค่อยได้พูดได้คุยหรือว่ามีความสนิทสนมอะไรกัน

แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านเก่าเราเราก็ให้ความเคารพเขาว่าสวัสดี แต่ไม่เคยไปสนิทสนมส่วนตัวอะไรเลย คือบ้านหลังนี้คือแกไม่เคยเข้า
มาอยู่ถูกไหมครับ ไม่เคยนะเท่าที่จำความได้คือไม่
คือแกแกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยพอพ่อเขาตายปุ๊บเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับแม่เลี้ยงเขาเท่าไหร่เหมือนเขาก็โตแล้วเขาก็คง ไอ้ที่เรารู้ก็เพราะว่าคนอื่นก็พูดว่า แกไม่ใช่ลูกยายมุกเท่านั้นเอง แต่เรื่อง ราวจากอะไรเราก็ไม่รู้ อืม หลังหลังจากที่ขายไปแล้วครับแกเคยเข้ามาบ้านหลังนี้ไหม ไม่เคย
เพราะฉะนั้นบ้านเก่าดั้งเดิมของพอตุ๊ขายไปแล้ว

พอตุ๊ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะที่ทีมข่าวของเราไปแกะรอยมานะครับ
ค่ะและผอตู้เองเขาก็มีภรรยามีลูกนะคะ
คือประวัติส่วนตัวของพอตุ๊เนี่ยภรรยาคนแรกอยู่ที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้วนะคะ

ตอนนี้ลูกชายโตแล้วอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนึงอีกคนนึงอายุยี่สิบห้า
นี่ค่ะคือครอบครัวของพอตุ๊นะคะ
พอตุ๊ ก็มาอยู่กินกับภรรยาคนปัจจุบันที่เราไปสัมภาษณ์มาค่ะ
คุณอุ้มอะนะคะเป็นนามสมมุตินะคะครับคุณอุ้มเป็นครูก็ที่สุพรรณบุรี
แต่สอนอยู่คนละโรงเรียนนะมีลูกชายด้วยกันสองคนนะคะ
ตอนนี้อายุสิบสองปีคนนึงอายุสิบปีคนหนึ่ง
ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่แหละค่ะ
พอตุ๊ไปคบกับน้องหลิว นางสาวมะยุรียอดพะเนา
น้องหลิวหายตัวไปช่วงเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ก่อนจะพบว่าถูกฆาตกรรมแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้กลางไร่อ้อยที่จังหวัดสระแก้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะพ่อกับแม่ของน้องหลิวคุณพ่อสมศักดิ์คุณแม่สุรีวันยอดพะเนา
รวมถึงเพื่อนสนิทของน้องหลิว ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราตรงกันเลยนะคะ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของน้องหลิวที่คบหากับพอตุ๊ คือน้องหลิวเนี่ยเล่าให้พ่อแม่ฟัง
น้องหลิวเนี่ยเล่าให้เพื่อนสนิทฟังเกี่ยวกับพฤติกรรมของผอ.ตุ๊อะค่ะ ครับ
ว่าเป็นคนอารมณ์ร้อน ชอบหึงหวงทำร้ายร่างกายน้องหลิว
เคยขู่ด้วยปืนเคยใช้ปืนตบหัวเคยโดนทุบตีถึงขั้น
กักขังน้องหลิวเอาไว้ในบ้าน
อันนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องหลิวบอกว่าน้องหลิวเคยเล่าให้ฟังแบบนี้จริง
เพื่อนสนิทน้องหลิวก็บอกว่าน้องหลิวพูดแบบนี้จริงค่ะ
คือเรื่องพอตู้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปแล้วเสียชีวิต
ถูกฆาตกรรมอำพลางเอาไว้ของน้องหลิวหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องรอฟังตำรวจ
แต่เรื่องของการคบหามาที่บ้านเนี่ยนะฮะ ตรงนี้พ่อแม่หรือว่าเพื่อนเขายืนยัน

ท่านผู้ชมครับถ้าดู เรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าครอบครัวต่างของผอ.ตุ๊
ที่เรามีผังให้ดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
จะเห็นนะครับว่าผอตุ๊เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอายุ
ถ้าย้อนไปเมื่อแปดเก้าปีที่แล้วแสดงว่าอายุห้าสิบนะฮะ
ทำไมถึงไปคบหากับโอ้โหเด็กสาวรุ่นลูกอายุสิบเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่นึงเนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงของคุณแม่ของน้องหลิวนะฮะ
เพราะบอกกับเราเนี่ยคืออย่างนี้ฮะ
พอตุ๊มีภรรยาคนแรกมีภรรยาคนที่สอง
มีลูกสี่คนเนี่ยเป็นผู้ชายหมด

แม่ของน้องหลิวบอกว่าที่ทราบเลยนะที่รู้เนี่ยลูกสาวบอกเนี่ยนะ
พอตู้เนี่ยมาคบหามาอยู่กับน้องหลิวเนี่ยเพราะอยากได้ลูกสาว
นี่ฮะพอเราย้อนไปดู ครอบครัวของผอ.ตุ๊ที่มีครอบครัวมาหรือมีลูกมาเนี่ย เออ ค่ะ
เขามีลูกชายหมดเลย แล้วน้องหลิวบอกกับพ่อกับแม่ว่าผอ.ใช่ ตุ๊คบกับหนูเนี่ยเพราะอยากมีลูกสาว อืม
นี่นะฮะจริงไม่จริงอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวถ้าเจอพอตุ๊คงจะได้ฟังกันนะ
ทุกผู้ชมครับ ดูตรงนี้ก่อนหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของน้องหลิว อย่างที่เราทราบนะฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ ได้ส่งศพที่เจอเมื่อ สิบสาม พฤษภาคม ห้าห้า
เก็บไว้ที่สุสานที่ชนบุรี แล้วก็เอาชิ้นส่วนบางส่วนเนี่ยไปตรวจ
ไปพิสูจน์แล้วผลดีเอนเอตามที่ตรวจพิสูจน์มาล่าสุดแล้วผลออกมาปีนี้เนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยว่าคือน้องหลิวเนี่ย คุณพ่อคุณแม่บอกอยากได้ศพลูกสาวมาบำเพ็ญกุศลเหลือเกิน ค่ะ
จังหวัดสะแก้วนะครับทุกผู้ชมครับ เพื่อมารับชิ้นส่วนกระดูกของน้องหลิวนะฮะคุณ
พ่อสมศักดิ์ยอดพนาวอายุหกสิบปี คุณแม่สุรีวันยอดพนาวอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
มาจากบ้านหนองเสม็ดที่ตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงสระแก้วมาที่สภ.วัฒนานคร นะฮะ
เพื่อมารับชิ้นส่วนกระดูกของลูกสาวที่เจ้าหน้าที่แจ้งนะฮะบอกว่า ชิ้นส่วนกระดูกของลูกสาวเนี่ย
ทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยขอส่งกลับมาให้
เป็นชิ้นส่วนกระดูกช่วงต้นขา นี่นะฮะเพราะว่าตอนนั้นที่เจ้าหน้าที่เจอศพนิรนามใช่ไหม
ตามขั้นตอนเขาก็ต้องเอาส่วนหนึ่งเอาไปไว้ตรวจพิสูจน์
สถาบันนิติเวชส่วนศพทั้งร่างเนี่ยก็ส่งไปที่สุสานก่อนนะฮะ
สำหรับศพรายญาติ ยังหาตัวตนหรือว่าหาบุคคลไม่เจอเนี่ยนะครับ ค่ะ
ตรงนี้คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเก็บเอามาเพื่อตรวจพิสูจน์ดีเอนเอต่าง
ตรวจอัตลักษณ์บุคคลต่างๆเมื่อผลออกมาชัดเจนนะฮะตรวจถึงสองรอบนะครับ
ยืนยันชัดเจนว่าตรงกับคุณแม่ของน้องหลิวเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนกระบวนการแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญคุณพ่อคุณแม่ให้มารับกระดูกของลูกสาวไปนะฮะ
กระดูกช่วงต้นขานะครับใส่ไว้ในซองสีน้ำตาลนะฮะ
ส่งกลับมาให้กับโรงพักเพื่อคืนให้กับครอบครัว
เพื่อรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
คุณแม่ของน้องหลิวนะครับบอกว่าตอนนี้ ยังรอฟังข่าวจากทางสุสานเอกชนที่จังหวัดชนบุรี นะ
เกี่ยวกับการตรวจสอบเรื่องของชิ้นส่วนกระดูกหรือว่าศพต่างของน้องหลิว
ว่าตกลงแล้วในช่วงเวลานั้นที่เจอศพตั้งแต่ตอนนู้นนะฮะ
ศพของลูกสาวเนี่ยถูกนำไปฝังไว้ที่สุสานไหนจุดไหนอะไรยังไง
ทางครอบครัวยังตั้งความหวังว่า จะได้กระดูกชิ้นส่วนของลูกสาว ให้มากที่สุดอะ
จะทั้งร่างหรือว่ามากที่สุดเพื่อนำมาทำบุญ
แต่หากไม่พบก็ต้องทำใจนะครับก็ต้องเอาชิ้นส่วนกระดูกช่วงต้นขา
ที่ได้รับจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนำไปทำบุญเท่าที่ได้มา
กระดูกต้นขามีอยู่ส่วนหนึ่งเล็กน้อยแค่นั้นค่ะ
ยังไม่ได้ครบนะ หลังจากที่รับกระดูกไปแล้วนี่คือเราจะนำไปทำ
ยังค่ะยังให้ครบชิ้นส่วนก่อนเพราะว่ามูลนิธิเขายังไม่แจ้งมาว่า
ส่วนที่เหลือจะได้ครบถ้าได้ครบเขาจะโทรมาบอกอีกทีค่ะ
ส่วนโครงกระดูกที่เหลือฮะได้เข้าทำพิธีล้างป่าช้าไปแล้ว

ทางมูลนิธิก็จะบอกมาอีกทีค่ะคือคือไม่เจอแล้ว
คือไม่เจอแล้วก็คือจะเอาแค่นั้นแหละทำบุญค่ะ
วันนี้คุณแม่ของน้องหลิวได้เล่าถึงความสัมพันธ์
ระหว่างลูกสาวกับพอตุ๊นะฮะ
คุณแม่เนี่ยยอมรับว่ารู้มาตลอดนะว่าลูกสาวเนี่ยคบกับผอ.ตุ๊นะ
ที่เป็นชายวัยกลางคนในช่วงเวลานั้นเป็นผอโรงเรียน
เพราะลูกสาวเคยพาพอตุ๊มาที่บ้าน
ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์พอตุ๊จะมานอนที่บ้านแม่
แม่บอกว่าไม่เคยคุยกับผอตุ๊เป็นการส่วนตัวนะฮะ
ถ้าจะรู้เนี่ยก็คือลูกสาวเนี่ยน้องหลิวในช่วงเวลานั้นที่อายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าพอตุ๊เนี่ยที่คบกับหนูอะแม่นะที่มานอนที่บ้านทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย
มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วแต่มาคบกับหนูเนี่ย
เพราะผอตุ๊เขาอยากจะมีลูกสาว
เนื่องจากลูกที่มีกับภรรยาเนี่ยเป็นลูกชายทั้งหมด
ซึ่งแม่บอกว่าพอได้ฟังจากลูกสาวเนี่ยก็เตือนลูกแล้วนะ
ลูกแล้วว่าเอออย่าไปยุ่งกับคนมีครอบครัวเลย
แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรไปมากกว่านี้
เพราะกลัวว่าถ้าพูดมากว่ามากเตือนมาก
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าลูกสาวจะปิดบัง แล้วจะไม่เล่าอะไรให้ฟังอีก ค่ะ
ทีนี้พอช่วงเวลาหนึ่งอยู่มาเนี่ยลูกสาวบอก
ขอไปทำงานที่โรงงานที่ปลาจีนบุรี
คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลูกสาวก็หายไป
และพอตุ๊ก็ไม่เคยย้อนกลับมาที่บ้านแม่อีกเลย
แต่ที่อยู่โรงเรียนที่ยังไม่หายก็ก็รู้นะคะ
เพราะว่าเขาไปนอนพักที่บ้าน
ไปนอนพักไปนอนกินที่บ้านอยู่ค่ะ

แกพาน้องหลิวไปน้องหลิวก็คือพาแกไปพักค่ะ
ก็รู้ค่ะเพราะว่าน้องก็เคยบอกตอนที่เข้าไปนอนอยู่ที่บ้าน
เข้าไปเขาบอกว่าแม่พอเขามีแฟนมีลูกแล้วนะ
แม่ก็เลยถามตอบอีกทีว่าทำไมล่ะลูกไปเอาผัวเขาทำไม
เขามีลูกแล้วไปเอาของเขาทำไมล่ะลูก
ก็พอบอกหนูว่าเขาอยากได้ลูกผู้หญิง

ยังบอกด้วยนะบอกว่าลูกสาวเนี่ยน้องหลิวเนี่ย

ด้ามปืนตบหน้า
แต่แม้ว่าลูกสาวเนี่ยในวันนี้
จะรู้แน่ชัดแล้วว่าถูกฆาตกรรมเนี่ยนะครับ
แต่แม่บอกว่าก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับว่าจะเป็นผอ.ตุ๊ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกสาว
เพราะฉะนั้น หากผอ.ตุ๊นะ ติดต่อได้อะไรได้หรือว่ายังฟังอยู่อะไรอยู่เนี่ย
อยากให้ออกมาพบตำรวจ หรือถ้าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลูกสาวจริงๆเนี่ย ค่ะ
ก็ขอให้ออกมามอบตัวนี่คุณแม่บอกนะครับ ขณะที่พ่อของน้องหลิวนะครับบอกว่าวันนี้ก็ดีใจนะฮะ
ที่ได้รับชิ้นส่วนกระดูกของน้องหลิวของลูกสาวกลับคืนมาอย่างน้อยก็ได้พาลูกสาวกลับบ้าน
แต่ในใจลึกยังหวังว่าจะได้รับชิ้นส่วนกระดูกทั้งหมดของลูกสาวกลับคืนมา
เรื่องประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวกับผอ.ตุ๊นะครับคุณพ่อของน้องหลิวบอกว่าที่ผ่านมาลูกสาวไม่เคยเล่าให้พ่อฟังนะ
มีอะไรจะเล่าให้แม่ฟัง หลังจากที่รู้ว่าสุดท้ายลูกสาวเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายนะ
แล้วก็กลายเป็นศพเสียชีวิตในฐานะหัวอกคนเป็นพ่อก็ทั้งสงสารลูกแล้วก็คับแค้นใจ
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่อยากปรักปรำใคร แต่ก็ตั้งข้อสังเกตถึงกรณีที่ผอ.ตุ๊
เคยไปแจ้งความเรื่องปืนหาย ขณะที่เกิดอุบัติเหตุรถชน นะซึ่งไม่รู้มันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
แล้วช่วงระยะเวลาเนี่ยทำไมมันคาบเกี่ยวกับช่วงที่ลูกสาวหายตัวไป
ถ้าผอ.ตุ๊เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกสาวจริง พ่อบอกว่า ก็อยากให้ออกมามอบตัวอย่างลูกผู้ชาย
ตัวหน่อย ถ้าไม่ได้ทำ นี่ฮะท่านผู้ชมครับคือคุณพ่อ ดูตรงนี้ฮะ คือคุณพ่อเนี่ย แข้งขาไม่ค่อยแข็งแรง อืม ใช่ค่ะเดินไม่ค่อยไหวนะคะต้องมีไม้คอยช่วยค้ำอะค่ะครับ นักข่าวผู้สื่อข่าวที่ไปสัมภาษณ์ก็ต้องช่วยกันพยุง เพราะคุณพ่อมีอาการลักษณะเหมือนพวกพวกเส้นประสาท พวกกระดูกทับเส้นประสาทอะไรพวกนี้เส้นประสาททับกระดูกอะไรพวกนี้ฮะแถวสันหลังเลย อืมใช่
นี้แล้วก็ส่งผลไปถึงขาแข้งด้วย คือคุณแม่
ก็เคยเล่าให้ฟังคุณแม่คุณพ่อบอกว่าช่วงเวลาที่ลูกสาวน้องหลิวหายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้า
คือไม่ใช่ว่าพ่อกับแม่ไม่อาทรร้อนใจไม่ตามหานะ
ก็ไปแจ้งตำรวจไปลงบันทึกประจำวันตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะไปขอให้มูลนิธิกระจกเงาช่วยด้วยนะคะหลายทางค่ะทุกทางค่ะ
พยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่เนี่ย พอลูกสาวไม่อยู่เนี่ยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหาไม่เจอติดต่อไม่ได้
แล้วทีแรกก็คิดว่ามีคนบอกว่าเอาไปทำงานต่างประเทศไม่ต้องเป็นห่วงเนี่ย
พ่อเนี่ยไม่แข็งแรงอย่างนี้คือมีอาการเรื่องของเส้นประสาทเรื่องของขาแข้งพวกนี้ก็ทำงานไม่ได้
แม่ก็ต้องมาทำงานหารายได้เป็นหลัก เพราะฉะนั้น แม่บอกว่าเห็นใจเข้าใจพ่อกับแม่เถอะ
ชีวิตความเป็นอยู่ความยากจนอะนะจะเอาเรี่ยวแล้วเอากำลังเอาเงินทองที่ไหนไปแบบตามหาลูกสาวแบบโอ้โหก็ตามได้เท่าที่ตามก็ตามอย่างเต็มที่แล้ว
สุดท้ายทางมูลนิธิกระจกเงาก็ช่วย ช่วยจนตรวจสอบพบว่าเอาไปมีศพที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอยู่สามศพเป็นผู้หญิงไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จนผลออกมานี่นะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับญาติของน้องหลิวนะฮะญาตินี่ชื่อนางสาวประเทืองนะฮะอายุสี่สิบหกปีนางสาวประเทืองหอมชวนนะครับ บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเนี่ยฮะบอกกับคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราเมื่อวานวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลใช่ไหม อ่า คุณพี่ประเทืองเนี่ยเค่ะ ขา

ญาติของน้องหลิวบอกว่าคืนสิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฝันว่าขณะที่นอนหลับอยู่นี่นะฮะฝันนะฮะว่าน้องหลิวมาหาที่บ้าน แล้วก็ขับรถไปตามถนน
แล้วรถเสียหลักตกคูน้ำข้างทาง
ก็เลยเอาทะเบียนรถกระบะ ห้าเก้าเก้าสาม ไปซื้อลอตเตอรี่

ก็เลยเชื่อว่าน้องหลิวคงจะมาให้โชคนะครับ
เดี๋ยวจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องหลิว
เขาบอกว่าบอกว่าเนี่ยอยู่ในรถด้วยแต่แกก็ออกมาได้แกก็ฝัน
ให้ข้อมูลนะคะจะชัดเจนมากที่สุดพันธุ์ตำรวจเอกสาธิตมิตรรัก
ผู้กำกับสพวัฒนานครบอกว่าขอย้ำก่อนว่าตอนนี้
ยังไม่ได้ออกหมายจับใครดังนั้นหมายความว่าก็ยังไม่ได้มีผู้ต้องหานะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
ยืนยันว่าคดีมีความคืบหน้าไปเยอะมากค่ะตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
ทั้งเรื่องชู้สาว ชิงทรัพย์ ขัดแย้งส่วนตัวแต่ตำรวจบอกว่า
ขอไม่เปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกก็แล้วกัน ถามตำรวจไปว่าโอ้โห
มันแปดปีกว่ากับเก้าปีมันจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของตำรวจไหม
ตำรวจบอกว่าถึงมันจะผ่านระยะเวลามาค่อนข้างนานนะคะ
แต่มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีมั่นใจว่าจับคนร้ายได้แน่ค่ะ
ขอเวลาตำรวจทำงานนะคะยืนยันว่าจับคนร้ายได้แน่
ส่วนประเด็นเรื่องของปืนค่ะอย่างที่บอกไป
ถูกยิงคาดว่าถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามม แล้วปืนที่ผอ.ตุ๊คนที่เคยคบหากับน้องหลิวแจ้งหายเอาไว้ก็เป็นปืนเก้ามมเหมือนกัน
คำถามคือมันใช่ปืนกระบอกเดียวกันไหมมันเชื่อมโยงกันไหมมันเกี่ยวกันไหม
ตำรวจบอกว่าขอไม่เปิดเผยนะคะ
ข้อมูลในส่วนนี้เพราะอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนค่ะ
ในบางอย่างเนี่ย เราก็อยากให้ทำให้เกิดความเรียบร้อยแล้วก็ตามกฎหมายแล้วก็ถูกต้องตามกระบวนการนะครับ
ครับผม ในเรื่องของผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ตรงนี้นี่ที่เรายังรออยู่มีอะไรบ้างที่เป็นสำคัญในคดี ผลนิติวิทยาศาสตร์ก็เกี่ยวกับ ก็เกี่ยวกับเรื่องตัว ทั่วไปนะ
เรื่องสถานที่เกิดเหตุนะครับเรื่องเรื่องศพ

ครับ อันนี้เราทำการสืบสวนอยู่ครับ ทางผู้ต้องสงสัยซึ่ง
รวจบ้างไหมฮะ ใน

ภูทรจังหวัดสะแก้วบอกว่าก็อยู่ระหว่าง
การรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
แต่ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเอาไว้แบบนี้ค่ะว่า
ก็ยอมรับว่าเคยเรียกผอตู้มาสอบปากคำจริง

แล้วก็เคยมีการสอบถามเรื่องของปืนขนาดเก้ามมของผอ.ตุ๊ที่แจ้งหายไว้เมื่อหลายปีก่อน
แต่พอตุ๊ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอที่หายไป
มันหายไปตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ผอ.ตุ๊ก็ยืนยันแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะแต่ตำรวจก็ไปตรวจค้นที่บ้านพัก
ก็ไปสอบถามที่โรงเรียนที่ผอตู้เป็นผู้บริหารอยู่
และสุดท้ายก็คือปัญหาคือตอนนี้ไม่เจอตัวผอตุ๊
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่
ตำรวจบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าคดีนะฮะ

เดี๋ยวต้องรอฟังกันกันแล้วกันนะครับเราตามเรื่องนี้ให้อยู่นะครับ